เรื่องราวดีเมื่อวานนี้หลายคนติดตามนะ
รวมไปถึงแฟนคลับเนี่ยก็รอติดตามผลงานกันด้วยนะคะ
ก็นำอุปกรณ์ดนตรีแล้วก็อุปกรณ์ศิลปะรวมไปถึงเงินที่แฟนคลับร่วมสมทบทุนค่ะ
มูลค่าหนึ่งแสนบาทเลยเอาไปไหนกลับไปที่เก่า
บริจาคที่เรือนจำกลางบางขวางจังหวัดนนทบุรีค่ะ
ถือว่าเป็นการทำกิจกรรมเพื่อสังคมเป็นครั้งแรกเลยนะคะ
หลังจากที่พี่แพทย์เองเนี่ยพ้นโทษออกมาจากที่พี่แพทย์ได้เรียนรู้ชีวิตณตอนนั้นนะ
กว่าปีจากบทเรียนของตัวเองนะฮะพี่แพทย์บอกว่ายินดีมากเลย
ที่ได้กลับมาในฐานะผู้ให้กลับมามอบสิ่งดีแล้วก็มอบกำลังใจ
กับผู้ต้องหาในเรือนจำที่เขาเองก็เคยผิดเคยพลาดเคยอยู่ที่นี่มา
ด้วยของบริจาคพวกอุปกรณ์ดนตรีแล้วก็อุปกรณ์ศิลปะนะคะ
แพทย์เองเลือกเองหมดเลยเพราะรู้ว่าข้างในเนี่ยมันขาดเหลืออะไรบ้าง
และที่อยากมอบของพวกนี้ช่วยเหลือแล้วก็สนับสนุนเพราะเชื่อว่า
สิ่งเหล่านี้แหละจะเยียวยาทุกคนที่อยู่ข้างในนั้นนะคะให้มีความหวังในชีวิตมากขึ้น
และหลังจากนี้ค่ะจะเตรียมโปรเจกต์หลายอย่างที่จะกลับมาทำให้เรือนจำแห่งนี้
และที่อื่นดีขึ้นอีกด้วยค่ะ
ผมก็อยากจะทำอะไรให้มันเกิดประโยชน์กับเพื่อนผู้ต้องขัง
สร้างความหวังสร้างกำลังใจแล้วก็ให้เขาแบบ มีกำลังใจในการทำความดีต่อไป
มันช่วยผ่อนคลายแล้วก็ช่วยเยียวยาจิตใจได้จริงนะคุณผู้ชมนะ
รวมไปถึงอีกเรื่องหนึ่งที่หลายคนบอกว่า
แล้วเนี่ยจะบวชให้คุณพ่อคุณ แม่นั่นเองนะคะก็คงต้องรอให้สถานการณ์โควิดดีขึ้นก่อนแล้วก็ คาดว่างานบวชของตัวเองเนี่ยน่าจะมีคนไปร่วมบุญกันเยอะเพราะ ฉะนั้นหากบวชเร็วๆนี้เดี๋ยว จะเกิดปัญหาเกิดดราม่าไปมากกว่านี้นะคะ ค่ะ อืม แฟน คลับอะเนาะ

คือส่วนตัวผมเนี่ยญาติเยอะอยู่แล้ว แล้วใครก็อยากจะไป นะครับ อันนี้ยังไม่นับรวมเพื่อนๆพี่ๆแล้วไหนจะแฟนคลับอีก เป็นสิ่งที่ตั้งใจไว้ตั้งแต่แรกแล้วก็จะไม่เปลี่ยนแปลงแน่นอนครับ
นะคะก็ขออนุโมทนาบุญล่วงหน้าด้วยนะคะ